พาไปดูนักร้องค่ะชื่อว่าคุณการทัศนะนะคะ
คนนี้ไม่ธรรมดาค่ะมีความเชื่อความศรัทธามากันกรองเป็นท่วงทำนอง
สร้างสรรค์บทเพลงที่มีชื่อว่าคาถาขุนแผนหลวงพ่อกลวยค่ะคุณผู้ชม
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราจะให้ไปฟังกันนิดหนึ่งก่อน
ร้องเพลงขอพรเลย ใช่คุณผู้ชมค่ะอยากได้อะไรก็ใส่ลงไปในเนื้อร้อง
แล้วก็ถวายหลวงพ่อไปเลยนะคะ
นี่แหละเพลงคาถาขุนแผนหลวงพ่อกลวยค่ะ
ของนักร้องหนุ่มการทัศนะนะคะ
ที่กำลังเป็นที่พูดถึงบนโลกโซเชียลเลย
บอกว่าถึงที่มาของเพลงนี้ว่าตัวเองนั้นพยายามเดินสาย
ไหว้ขอพรพระมาโดยตลอดเลย
แต่ มัน ก็ยังไม่ ปังดั่งใจหวัง สักที เริ่ม เริ่มมีกระแส คนมา เข้ามา คอมเมนต์ใ
จนมีคนมา แนะนำ ค่ะว่าให้เจ้าตัวนั้น ในYouTube ว่า
วัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาธดู

เคยเป็นลูกศิษย์ของท่านในอดีตชาติค่ะ
เจ้าตัวเนี่ยก็จึงไปไหว้ขอพร
กลับมาค่ะตั้งใจนะแต่งเพลงที่มีชื่อว่า
คาถาขุนแผนหลวงพ่อกลวย
พร้อมกับขอท่านว่าขอเถอะท่าน
ขอให้บารมีท่านช่วยประธานให้เจ้าตัว
มีทุนทรัพย์ไปสร้างเอ็มวี

เจ้าตัวนะสามารถทำได้ดั่งใจหวัง
ทำให้ส่วนตัวนะเชื่อว่านี่แหละ
เป็นเพราะบารมีของหลวงพ่อกลวยค่ะ
ที่ท่านนั้นประธานให้อย่างแน่นอน
ซึ่งตอนนี้นะก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานกับท่านไว้นะคะ

จะไปจัดคอนเสิร์ตร้องเพลงกันสดเลย
ให้หลวงพ่อกลวยได้ฟังเลยค่ะ

ผมจะไปจัดคอนเสิร์ตที่วัดบ้านแคร์ครับ

ส่วนหนึ่งเลยส่วนหลักเลยก็เป็นเพราะบารมีของท่าน
เอฟ ซี แฟนๆคนไหนอยากจะจ้างการทัศนะ

ช่วยปั่นนิดนึงแล้วกันนะให้ถึงห้าสิบล้านวิวเมื่อไหร่
คงดั่งใจหวังน้องการนะคะ

ถือว่าเหมือนเป็นเป้าชี้ทางแล้วกันสำหรับสายมูนะ
ใครอยากจะไปขอพรลองฟังเพลงน้องศิลปินรุ่นใหม่แบบนี้ก็ลองไปตามกันได้ค่ะ